บันเทิงไทยรัฐนะครับ สดจริงถึงตัวนะครับช่วงนี้ เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีพอดีเลยนะครับ เรียกว่าเราอยู่กันสดๆ กับเซเลบนะครับ หรือคนดังที่คนไทยทั้งประเทศให้ความสนใจนะครับ แล้ววันนี้ครับ เป็นนักร้องนะครับที่ โด่งดังมากในยุค เก้าสิบ นะครับค่ะ
ก็คือเพลงข้าวมันไก่เจมส์เรืองศักดิ์ครับแล้วตอนหลังจากนั้นไปนะฮะ
ค่ะ เขาก็มีผลงานมาให้เราได้ชมกันอยู่ตลอดเวลานะครับ
ใช่แต่กำลังจะจัดพิธีการแต่งนานเท่าอีกคนนี้ชลงทุกคนสมรส
ซึ่งตอนนี้เขาก็ผันตัวฮะ เพิ่งแบบว่าเฮ้ยเราเพิ่งจะรู้นะว่า เอ้าเขาผัน่ ตัวไปไปไปทำอะไร ค่ะ ใช
เป็นนักร้องเหรอหรือเป็นผู้กำกับหรือผู้จัดหรืออะไรไม่ใช่ฮะเป็นนักกีฬาฮะ
เป็นนักกีฬา เรียกว่าเป็นนักกีฬาไตรกีฬาด้วย ทุกค่ะ ไตรกีฬานี่คือสามอย่างเลยใช่ไหมคะพี่?
ร่างกายไปขนาดนั้นเลย ทุ่มเทไปหันเหไปทางนั้นเพื่ออะไร อ้อ
เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับเขานะครับเพราะตอนนี้เราอยู่กับเขาแล้วนะครับค่ะ
ในเอ่อเวลาเก้าโมงกว่าอย่างเงี้ยชีวิตของเขากำลังทำอะไรไปชมกันเลยนะฮะอ่า

แถวเลียบทางด่วน นะฮะ

ก็มาตามพี่เจมส์เรืองศักดิ์ไงมา
ตามแบบว่า เออ แน่นอนต้องไป หาเจมส์เรืองศักดิ์นะฮะ

ตอนนี้นัดอยู่ที่เขาเรียกสถานที่

นักกีฬาด้วยจักรยานด้วยนะฮะ

เพราะฉะนั้น เจมส์เรืองศักดิ์น่าจะอยู่ที่นั่นแล้วใช่ไหมครับ ใช่
ใช่แต่นัดนัดเห็นเขาปั่นๆอยู่เนี่ย

เธอขี่จักรยานสามล้อเหรอเนี่ย

ล้อคือรับน้ำหนักไม่ไหวหรือยังไง เฮ้ยพี่
พี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์คะพี่เจมส์

อย่างเท่เลยปั่นไปแล้วฮะ
หนูมาจากบันเทิงไทยรัฐสวัสดีค่ะ

มาปั่นอะไรตอนฝนตกนะครับพี่
ก็ต้องซ้อมครับฝนจะตกยังไงอ่า

ได้ครับพี่เดี๋ยวพี่เปิ้ลนาคอนกับพี่ใบตอง
ผู้ประกาศของเราสองคนอยากทักทายพี่หน่อย
เห็นว่าเปลี่ยนไปเป็นนักไตรกีฬาอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวเราไปคุยข้างในดีกว่า พี่ ฝนมันตก เอาไป เลยไปเลยครับ

ได้ค่ะ เท่เหลือเกิน ทักทายกล้องได้เลยฮะ สวัสดีครับ

แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็มีกิจวัตรนะครับค่ะ

นี่นักกีฬาของจริงเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ

พี่เปิ้ลนะ แล้วก็อยู่กับใบตอง นะ ใบตอง ค่ะ

สบายดีนะเจมส์ สบายดีครับพี่เปิ้ลครับ
เฮ้ยตื่นแต่เช้าแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ โอ้
จริงธรรมดาเช้ากว่านี้ด้วย

เพราะว่าการซ้อมไตรกีฬามันใช้เวลา

ไม่รู้เรื่องเลยว่าจู่ๆเจมส์จะพลิกตัวมาเป็นนักกีฬาเต็มตัวอย่างนี้
แล้วเรื่องไตรกีฬาด้วยซึ่งเป็นกีฬาที่หนักมาก ครับ
เปลี่ยนจะมามามาเล่นไตรกีฬาอย่างเงี้ย จริงๆเริ่มจากจริงๆเริ่มจ

ก็เลยเริ่มเข้ามาสู่ไตรกีฬา

แล้วเชื่อว่ากีฬาไตรกีฬามันเป็นกีฬาที่ต่อสู้กับตัวเอง
คือถ้าเราสามารถเล่นไตรกีฬาได้เนี่ย

เกือบปี แข่ง ไปประมาณ รายการแล้วครับ เกือบ ปีแล้วเหรอคะ

เลิกสูบบุหรี่แล้วก็หันมาเล่น
ออกกำลังกายจนกลายเป็นแบบติดการออกกำลังกาย

แล้ว ก็น้ำหนัก นะ ครับที่เคย มีแบบ โอ้โ ห สุดยอดนะฮะ
น้ำหนักส่วนเกินก็ค่อยๆลงมา เรื่อยๆ ค่ะ
น้ำหนักลดไปเท่าไหร่เกือบปีเนี่ย

เพิ่งลดไปประมาณสัก หกเจ็ด โลครับ

โอ้โห อีกนิดเดียว
พี่เจมส์หุ่นฟิตมากเฟิร์มมากตอนนี้
นี่ดูแล้วแตกต่างกับที่เราเจอกันล่าสุดเลยนะ
เพราะตอนนั้นเจมส์ได้ยืนสูบบุหรี่อย่างเงี้ย คุยเราก็ โอ้ย

ตอนนั้นยังยืนคุยพี่เปิ้ลเดี๋ยวกันนะ

จะสูบบุหรี่กลัวคนเห็น รีบตบดับดับ ต้องแอบแอบ
ดับดับเออ แล้วมาคุย ต่อ เออ อันนี้ก็อันนี้ก็กล้าบอกกับแฟนๆอย่างไม่ไม่เขิน ไม่อายนะครับว่า

มาวันนี้เขาทำได้นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างสุดยอดเลยนะ
และตอน นี้นะฮะผัน ตัวมาเป็นนักกีฬาไตรกีฬานี่คือ ต้องค่ะ
หมายถึงเราจะลงแข่งจริง ๆ เลยใช่ไหม
ทั้งวิ่งจักรยานแล้วก็ว่ายน้ำสามอย่างเนี่ย
ครับจักรยานห้าสิบกิโล
แล้วก็วิ่ง สิบกิโลแล้วว่ายน้ำประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ค่ะเออ
กิโลครึ่งครับ ต่อกัน โอ้โ หสุดยอดอะ โอ้ยสุดยอดเฮ้ย
สุด ยอด ทำได้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอามั่งแล้วเลิศ มาก เลยอะ
ได้เหรียญด้วยนะ นี่อายุเกือบสี่สิบนะ แล้วเพิ่งจะมาผันตัวเป็นนักกีฬาจริงๆแบบนี้ นะ โอ้ โห ใช่ค่ะปี หนึ่ง อ่า
ไม่รู้ว่าเตรียมตัวไว้สำหรับที่จะทำลูก
เหมือนพี่เปิ้ลหรือเปล่าถึงต้องเตรียมร่างกายขนาดนี้ นะฮะเอออยากรู้ เหมือนกันแหม

ประเด็น กว่าห้าสิบกว่าเขายังหวังเป็นแชมป์โลกเจ็ตสกีได้เลยแหม
อ่าถูกต้อง
แข่งถึง เจ็ดสิบ เดี๋ยวก่อนจะแข่งถึง
ให้ดู เอออีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนอยากรู้ค่ะพี่เจมส์
เขาบอกว่าช่วงพักหลังมานี้ผลงานในวงการบันเทิงก็น้อยใช่ไหมคะ
พี่เจมส์เตรียมที่จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเองหรือเปล่า

แต่อย่าเพิ่งตอบอย่าเพิ่งค่ะ จู โอเคโอเค มีกระแส นี้

เจมส์อยู่กับเรานะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับ
มาตอบประเด็นนี้เลยนะให้ให้เคลียร์ไปเลย

หรือคนไทยคนที่คนไทยทั้งประเทศสนใจนะครับ
และตอนนี้เราอยู่กับเจมส์เรืองศักดิ์นะครับ
ว่าน้อยคนนะฮะที่จะไม่รู้จักเจมส์ เรืองศักดิ์แต่ เชื่อว่าเยอะเลยตอนนี้ที่ไม่เห็นไม่เคยรับรู้หรือรู้เรื่องความเปลี่ยนแปลงของเจมส์เรืองศักดิ์ ถูกต้อง ค่ะ
ค่ะ จากที่เขาเป็นนักร้องที่แน่นอนทำงาน วงการบันเทิงเนี่ยตอนกลางคืน นะฮะแล้วก็ก็อาจจะอยู่กับ อืม อืม
เเขาเรียกอะไรอะ อะไร อะไรอบายมุขอะไรเงี้ย บุหรี่ สูบมาเพิ่งเห็นจะจะเลย ตอนนี้กลายเป็นนักกีฬาไตรกีฬาแล้วก็เลิกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเหลือเกินนะฮะ แสงสี อะไรอย่างงี้อบายมุข ต่างๆ ค่ะ อืมใช่
ตอนนี้เจมส์เรืองศักดิ์อยู่กับเราแล้วนะครับ เรามาคุยกับเขาต่อนะฮะฮัลโหลเจมส์ครับ
ยานหนีไปไหนนะ ยังนะ เมื่อสักครู่ถามทิ้งไว้ว่าพี่ เจมส์คะปัจจุบันนี้เนี่ยกระแสคลื่นลูก ยัง พี่ยัง อ่าฮะ
ใหม่มาแรงเยอะมากแล้วก็แฟนๆบอกไม่ค่อยเห็นผลงานของพี่เจมส์สักเท่าไหร่เลยแล้วก็มีกระแสออก
ว่าที่หันมาเป็นนักกีฬาแบบนี้ต้องการที่จะสร้างกระแส
สร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเองจริงหรือเปล่าคะ
อย่างนั้นเลยเหรอ เขาก็ทำเพื่อ ตัวเขา เอง บ้างหรือเปล่าโอ้โห โอเค โอ เคอันนี้ เออ
หรือยัง ไงฮะ ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ
แต่ว่า ถ้าการสร้างภาพลักษณ์อันนี้หรือการสร้างกระแสอันนี้ เออ
มันทำให้คนสักหนึ่งคนที่ตามมาสามารถเลิกสูบบุหรี่ได้
หรือ สามารถลุกขึ้นมากล้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยการออกกำลังกายได้ ค่ะ
ผมยินดีที่จะสร้างภาพลักษณ์ และยินดีที่ จะให้คนมองแบบไหนก็ได้ครับโอ้ย
เพราะว่าวันนี้ผมว่าชีวิตของมนุษย์ที่มันยอดเยี่ยมที่สุด
คือยืนเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้เนี่ยอันนี้เป็นชีวิตที่มีความสุขมากเลยครับ
โอ้โห ขนลุก เลยอะ ขนลุกเลยอะ เจม อะไม่ สุดยอดเลยอ่ะโ ห ขอบคุณมากครับผม
ไม่เสียแรงเลยที่เราเป็นพี่น้องกันนะ เออ เออ พี่ เจมบอก เมื่อไหร่วะเจม ถามเมื่อไหร่วะ
นับแล้วเหรอ นะฮะเราเคยทำงานกันอยู่พักหนึ่งนะ ฮะ ใช่
เขาจะต้องทำให้สุดยอดตลอดเวลา นะเอาละแล้วก็เดี๋ยวนอกจากการ การออกกำลัง ใช่แล้ว ขอดู
แว่นแว่น ที่ใส่ มันยังไง เดี๋ยวเออแว่นแว่น เห็นเขาบอก อ๋อนี่พี่
แต่ตาขวานี่ ผมเห็นเหมือนหุ่นยนต์เลยตอนนี้ ค่ะ
จริงเหรอคะคือเห็นข้อมูลทุกอย่างของอากาศของการปั่นนะครับ
ความเร็วระยะทางหรือแผนที่เนี่ยอยู่ที่ ตาขวาผมเลย ฮะ อ๋อ
แทนที่เราจะปั่นไปแล้วก้มมองนาฬิกา

ตอนนี้ชีพจรเราเท่าไหร่แล้วระยะทางเท่าไหร่ แล้ววิ่งมากี่นาทีอยู่ใน นี้เลยครับ

นวัตกรรมใหม่ที่ เฮ้ย

วูดดี้ต้องเอาแว่นไปขายบ้างแล้วอะ

เหรอ มันมีอย่างนี้จริงๆในโลกมนุษย์เราแล้วใช่ไหมคะ?
เวลาเราแข่งเอาเวลาซ้อมก่อนเวลาซ้อมเนี่ยนะครับค่ะ
การที่ใช้วิทยาศาสตร์ทางการกีฬามาใช้ในร่วมในการ ซ้อมเนี่ย มันไม่ต้องก้มมองหรือเปล่าอืม
มันทำ ให้การ ซ้อมเรามีประสิทธิภาพครับเออเออ
เพราะฉะนั้นตัวเลข ต่างๆ เราต้องดูครับ เออ
ส่วนในเรื่อง การ แข่งเนี่ยบางทีเรา ทำเวลาใช่ไหมฮะ อืม ค่ะ อ้อ
เรามาก้ม มองนาฬิกาเรามาก้มมอง เข็มวัดต่างๆนานาเนี่ย เอออ่าฮะ
มันอาจจะทำให้เราเสียเวลาได้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันอยู่ในตาขวาเราไปเลยครับ
เป็น Terminator ไปเลยครับ โอ้ โหโอ้โห เจ๋งเจ๋ง สุดยอดเลย อะ
เจ๋งเออเออเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเดี๋ยวเราไปเจอกันส่วนตัว
พี่เปิ้ลอยากลองใช่ไหม ให้พี่เปิ้ลหน่อยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะไปวิ่งด้วยนะมาราธอนได้เลยครับพี่

เห็นบอกพี่เปิ้ลบอกจะวิ่งมาราธอนหลังจากเล่นเจสใช่ไหมฮะ
สมัครไปแล้วด้วยสมัครไปแล้ว อ๋อเหรอสุ
ยอด สุดยอดว้าว กรุงเทพ มาราธอนเออ เดี๋ยวไปเจอกัน

ตอนนี้ชีวิตการแต่งงานของเจมส์นะ ครับผม
ก็เอ่อแต่งงานไปเรียบร้อยแล้ว มีมันมีเตรียม ใช่ครับ

ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการใช้ชีวิตคู่
แล้วก็มีความสุขมากครับ เราเจอคน ที่ใช่ ค่ะ
แล้วก็ลงตัวทุกมุมของชีวิตนะครับ
แล้วก็มี plan กันว่าเนี่ยฮะปีหน้าต้นปีเราจะอ๋อ
หลังจากงานเลี้ยงปุ๊บคืนแรกเลยครับ

ผลิตเลยเหรอคะ รีบขนาดนั้นเลยเหรอคะ ผลิตเลย เดี๋ยวเดี๋ยว

เดี๋ยวปั่นเสร็จเธอก็ไปปั่นภรรยาต่อก็เลยก็ได้นะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องรอขนาดนั้น
ทำไมต้องรอด้วยพี่เจมส์
ร่างกายแข็งแรงเงี้ยมันมันมันมันคลีนอะ
ร่างกายคลีนเงี้ยลูกออกมานี่จะโอ้โหสมบูรณ์มากเลยนะ

แล้ว มันก็ดีทุกเรื่องถูกไหมครับพี่เปิ้ล ไหวหรือเปล่า
จะมีสี่คน เป็นเปล่าเป็นอย่างเขาเปล่า ใช่ครับ

แข็งแรงเปล่า อ๋อ
พี่เปิ้ลสี่คน นี่ เป็นเป้าขั้นต่ำนะครับผม เออ ยอมเปล่า
เป่าคันตับเอาละฮะแล้วเมื่อกี้ที่บอกไว้ว่า มาเล่นกีฬาเอ๊ะงาน drop หวัง สร้างภาพค่ะ อืม
ซึ่งเอ่อเหมือนสร้างกระแสขึ้นมาอีก ทีหนึ่งจ ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยล่าสุดนี้นะครับ เจมส์กำลังจะมีคอนเสิร์ตนะฮะ ถูกต้องครับ
เรียกว่าคอนเสิร์ตร่างทรงคนเขียนเพลง ถูกต้องครับ

จากคนเขียนเพลงที่เรียกว่าเป็นแถวหน้าของวงการนะครับค่ะ
เราก็เอาเพลงเหล่า นั้นเนี่ยมาถ่ายทอดโดยนักร้องนะครับ อ่าอ่า
เจมส์แดนวรเวทนะครับพี่โป่งแล้วก็ดังพันกรนะครับ ครับ โอ้ โอ้ฮะ
เราจะมาร้องเพลงในตำนานด้วยกัน เช่น เพลงพี่อิทธิ เพลงพี่เสือธน พล ค่ะ
อะไรอย่างนี้เพลงพี่บัง สุธิพงศ์สมบัติจินดาอะไรอย่างนี้ครับผม

แล้วก็ตอนนี้ยังมีที่นั่งเหลืออยู่บ้างนะครับ

ผมบอกเลยว่านานจะมีแบบนี้สักครั้งครับ
คนเล่นเอง ยังมีความสุขที่ได้เล่นเลยครับโอ้ยน่าดูมาก
คอนเสิร์ตร่างทรงคนเขียนเพลงนะฮะ ผม
แล้วก็โอเคครับขอบคุณมาก
เราจะติดตามผลงานของเจมส์ตลอดไปนะครับ

เราจะให้เจมส์ไปฝึกกีฬาต่อซ้อมกีฬาต่อนะครับ
นี่คือ นักกีฬาไตรกีฬาหน้าใหม่นะฮะ ได้เลยครับ
ของประเทศไทยเราอีกคนนึงนะครับ

ครับสวัสดีครับ เชิญไปซ้อมต่อเลยนะฮะ

ที่ให้เกียรติทางทีมงานไทยรัฐเราไปถ่ายทำนะครับ
แล้วก็วันนี้ครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับ
ของเซเลบนะครับของคนดังบ้านเรานะครับ
ก็เกิดขึ้นเสมอนะครับเช้าๆแบบนี้นะครับ

ติดตามกันได้นะครับ กับบันเทิงไทยรัฐนะครับ
สดจริงถึงตัวนะครับ เวลาแบบนี้นะครับ

สุขมากๆนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ